บอกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะของงานครบรอบการจากไปของแม่พึ่งสามสิบปีนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมา สิบสอง มิถุนายนเป็นคืนสุดท้ายแล้ว

แต่ว่าก็มีขนทัพศิลปินดารานะคะขึ้นเวทีสร้างความสุขให้แฟนมากมายเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะเราเอามาให้ดูกันค่ะ
งานนี้ค่ะก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตโอ้โหบอกเลยฟ้าฝนเนี่ยตกหนัก
คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศซะก่อนนะคะเป็นห่วงทุกคนจริงเลย
แต่ฝนจะตกฟ้าจะร้องขนาดไหนแฟนคลับบ่มียั่นจ้ะ
ดูซะก่อนนะคะนี่ไม่หนีไปไหนค่ะยืนกลางร่มนะอยู่ตากฝนอย่างนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ชื่นใจแทนพี่น้องศิลปินจริงค่ะด้านศิลปินนะคะอย่างที่บอกไป
มากันเยอะมากันแน่นมากพี่แจ๊คนะคะมากันเป็นกองทัพเลยใช่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอาเสรีรุ่งสว่างค่ะ
พี่รุ่งสุริยาพี่ยิ่งยงยอดบัวงามคุณสิรินทรานิยากรพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์
คุณตรีชัยนรงค์น้องมี่มิลินค่ะแล้วก็น้องมิตรมิตรชัยนะคะรวมไปถึงศิลปินดาวรุ่ง
ที่ชื่นชอบแม่พึ่งอีกมากมายก็ มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ค่ะ
อย่าลงไฟแดงต้องตีแส
เผาหน้าเหี่ยวย่น จะพาไป

โอ้ คู่มันคู่ไม้ มา กายกับมันน่ารักแสนเท่
เพราะเลวร้ายลืมความหลังครั้งก่อน จะซ่อนใจ
จัง จังเลยพูดจริงๆเลย บอกรักบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นลูก รอด
ยังไม่เคยรักใคร

ใช่คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยวันนี้ก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกัน
จะจัดยาวนะไปถึงวันที่ แปด สิบแปด
นะคะถ้าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้ค่ะ

ก็ได้มาเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
ถึงความรู้สึกความผูกพันที่มีต่อแม่พึ่งค่ะ
ให้เราฟังบอกว่าตนเนี่ยยกแม่พึ่งเป็นไอดอลในหลายด้านเลย
ไม่ว่าจะเป็นการสู้ชีวิตการร้องเพลง
ถึงแม่นะจะล่วงลับไปถึงสามสิบปีแล้วค่ะ
แต่ก็ยังคงรักแล้วก็คิดถึงเสมอไปค่ะ

ถ้าใช้คำว่าความผูกพันในเสียงเพลงเนี่ย

ก็คืออยู่ในหัวใจของเราอยู่แล้ว

เพราะอะไรเพราะเราเกิดมา

เราได้ยินอยู่แล้วเราเลี้ยงควายอยู่เราได้ยินเลย
เป็นศิลปินที่ยังอยู่ในหัวใจคนลูกทุ่งตลอดการ
การที่จะสร้างตำนานไว้เนี่ย

เป็นตำนานทางด้านของเสียงเพลงทางด้านของเรื่องการต่อสู้ชีวิต
คือแล้วก็งานที่วัดทับกระดานเนี่ยไม่ได้เป็นงานงานเดียวนะที่ จัดรำลึกถึง แม่ผึ้งนะ คะเราก็มีหลายที่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะรวมถึงศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ด้วยคุณผู้ชมค่ะ เขาก็มีการแบบว่าเหมือนการไลฟ์สดนะคะ ค่ะ มีหลายที่ อ่า ออนไลน์

ชื่อว่างานลำลึกสามสิบปี
ดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ก่อนหน้านี้น้องเป่าปาวลีแล้วก็น้องตรีชัยนรงค์เนี่ย

ใช่ค่ะที่บันเทิงไทยรัฐสร้างความคึกคักให้กับรายการมากเลยนะคะ
และนี่แหละคือบรรยากาศจริงนะคะที่เราได้นำมาเสนอกัน
บรรยากาศคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ค่ะ
มีการไลฟ์นะคะผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ

มีศิลปินนะมาร่วมขับขานบทเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มากมายเลยนะคะ
ทั้งเป่าเป่าวลีคุณตายอรไทย
คุณหญิงลีศรีจุมพลคุณเอิญค่ะ

หยิบยกค่ะเพลงฮิตเพลงดังของแม่พึ่ง
ขับร้องไว้แบบสุดมันเลย
แล้วก็ยกหางเครื่องกันมาเต็มวงแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศเต็มดีกว่า
นข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็รีมาเองสนงเสน่ห์นี่ฉันไม่ได้ทำนะและไม่
ได้ชวนเขานา เขามาเองฉันเปล่านะ เขามาเองฉันเปล่าชวนนะ เขามาเอง
สดงดงามจริงนะคะโอ้โหเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจ แม่พึ่งนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ละคนก็มีแม่พึ่งเป็นไอดอลนะคะ
อย่าว่าเลยเราเนี่ยโตมากับเพลงแม่ผึ้งนะมันอยู่ในทุกช่วงจังหวะของชีวิต ใช่นะคะอะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่อง
บันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวี